และต้องบอกเลยว่าเรื่องของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องทีคายุ

ก็เลยเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องทีคายุ
ไม่เคยเอ่ยปากถามถึงผู้เป็นพ่อเลยแม้แต่นิดเดียว
เนื่องจากว่าได้รับความอบอุ่นจากเธอคุณลุงคุณป้า

ที่คอยช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
แต่เธอก็ยอมรับนะคะว่าหากวันหนึ่งลูกชายโตขึ้นมากกว่านี้
คงจะได้รับรู้ข่าวในอดีตที่เกิดขึ้น
ซึ่งเธอมีการเตรียมคำตอบเอาไว้แล้ว
และเชื่อว่าน้องทีคายุจะเข้าใจ
ส่วนโอกาสที่จะหวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงนั้น
บอกว่ามีผู้ใหญ่เมตตายื่นบทมาให้
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน

ก็ยินดีค่ะถ้าเกิดว่าได้กลับมาเล่นจริง

ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เมตตาก็จะได้กลับมาเล่นอีกค่ะ

น้องเรียนเก่งเรียนค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะคะ

ก็เลยต้องยอมให้เขาแบบยอมลงทุนในเรื่องของการ
นี่ ยอมลงทุนในเรื่องของการเรียนให้เขานิดนึงอะค่ะ

มีคำถามถึงเรื่องเก่าๆว่าแบบอะไร เลย
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นมากๆ
แล้วก็คุณลุงเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับพ่อของเขา
เขาก็เลยแบบว่าไม่รู้สึกขาดอะไรเลย
เวลาแอนไม่ทำงานก็จะอยู่กับเขา
ก็เลยเขาจะไม่เรียกร้องหาสิ่งใดทั้งนั้นเลย

เป็นเรื่องชิวเพราะว่าเป็นเรื่องของเด็กโตแล้ว
คุยกันคุยกันรู้เรื่อง คุณแม่สายสตรองตัวจริงเสียงจริงนะคะเป็นกำลังใจให้